เอาอีกแล้วค่ะเรื่องเดิมยังคงหาสาเหตุไม่เจอเลยว่าเกิดจากอะไรอุบัติเหตุที่รถไฟชนกับรถกระถินเนี่ยนะคะ
มาอีกแล้วค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จุดตัดทางรถไฟนะคะเหตุการณ์นี้ตายหนึ่งบาดเจ็บสองนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุการณ์สลดพอเพื่อนของผู้ตายไปเห็นล้มฟุบแบบนี้เลยค่ะ
กอดศพแบบนี้นะคะสภาพคือเสียใจบรรยากาศเศร้าโศกผู้ตายก็คือนางสาวทิติยาแย้มเกษรอายุยี่สิบเอ็ดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดราชบุรีเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเก๋งเนี่ย
ถูกรถไฟพุ่งชนบริเวณจุดตัดทางรถไฟหมู่สี่บ้านห้วยโรงตำบลห้วยโรง
อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีนะคะในจุดเกิดเหตุค่ะ
พบรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเก้ากรุงเทพสุราษฎร์ธานี
จอดคาอยู่บนรางสภาพของรถไฟเนี่ยแน่นอนนะคะ
รถไฟคันใหญ่ไม่ได้รับความเสียหายบริเวณเสาต่อหม้อสะพานยกระดับ
ซึ่งกำลังก่อสร้างตรงนั้นเนี่ยไปพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าหกสี่ศูนย์สามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตะแคงหลังคาฟาดติดอยู่กับเสาต่อหม้อสภาพแบบนี้ค่ะพังยับเลยนะคะ
ก็เลยส่งผลให้นางสาวทิติชยาเนี่ยเธอเสียชีวิตร่างกระเด็นออกมา
เสียชีวิตนอกรถขณะที่คนขับก็คือนายธีรยุทธ์เขื่อนทาอายุสามสิบเก้าปี
กับผู้โดยสารอีกคนหนึ่งก็คือนายบัณฑิตเจริญทรัพย์อายุสามสิบสามปี
ร่างเนี่ยติดอยู่ในรถเจ้าหน้าที่เองต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
มาช่วยตัดแล้วก็รีบนำตัวออกมาใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง
นำตัวออกมาได้สำเร็จแล้วก็ต้องรีบนำคนเจ็บทั้งสองคน
ส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ ทีนี้สอบถามเบื้องต้นทราบว่า
ทั้งหมดเป็นพนักงานโรงงานรอย่าพลัสจำกัด
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำผลไม้บรรจุขวด
สมุทรสงครามห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณห้ากิโลเมตร
ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดขับรถออกมาจากโรงงาน
เพื่อออกมารับประทานอาหารร่วมกันในเขตพื้นที่อำเภอเขาย้อย
จังหวัดเพชรบุรีซึ่งตรงนี้เป็นเขตรอยต่อพื้นที่สองจังหวัด
ขณะกำลังเดินทางกลับที่หอพักในโรงงานใช้เส้นทางลัดด้านใน
คือเป็นเส้นทางรองอะค่ะแล้วก็ผ่านจุดตัดทางรถไฟ
จุดเกิดเหตุ คิดว่าคาดว่าคนขับรถเก่งเนี่ย
ไม่เห็นว่ารถไฟมาพอดีก็เลยถูกรถไฟ
พุ่งชนเขาอย่างจังกลายเป็นเหตุสลดนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ต้องมีการตรวจสอบนะฮะว่าจุดตัดผ่านเป็นจุดลักผ่านที่ผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไร
แต่ว่ามีข้อมูลคืบหน้ามานะครับเพราะว่าช่วงสายวันนี้นะฮะ
กำนันตำบลห้วยโรงที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ก็คือกำนันสิริชัยนงนุษย์นะฮะแล้วก็นายจิตเมตตาสุขกล่ำ
เจ้าหน้าที่การรถไฟพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้ามาตรวจสอบตรงนี้
ได้ลงตรวจบริเวณจุดทางข้ามรถไฟที่เป็นจุดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าบริเวณดังกล่าวกำลังมีการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟใหม่ขึ้น
จึงทำให้มีการเลื่อนจุดทางข้ามทางรถไฟจากเดิมออกมาประมาณ ห้าสิบ เมตร
ซึ่งการเลื่อนทางข้ามนี้ผู้รับเหมาได้รับความเห็นชอบจากการรถไฟแล้ว
แม้ว่าจะได้รับการเห็นชอบแล้วก็ตามแต่มันก็ต้องดูว่า
ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเคยข้ามผ่านตรงจุดเดิมเป็นประจำเนี่ยพอไม่รู้ว่ามีการ ทำจุดใหม่ให้หรือไม่คุ้นชินกับจุดใหม่
ทีนี้จากการสำรวจเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าทางข้ามชั่วคราวเนี่ย
มีลักษณะวิ่งขนานกับทางรถไฟและเมื่อถึงจุดกลับรถ
ก็หักศอกข้ามทางรถไฟได้เลยเนี่ยจะทำให้
ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดีหรือเปล่า

ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
ทำทางใหม่แล้วมันก็ไม่คุ้นเคย
คนที่เคยข้ามทางเดิมก็จะงง
แล้วก็มันก็มองไม่เห็นทางรถไฟอีกนะ

ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้งนะคะตรงจุดนี้
ซึ่งเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางไปมา
ระหว่างตำบลห้วยโรงอำเภอเขาย้อย
กับบ้านแพรกหนามแดงจังหวัดสมุทรสงคราม
ซึ่งทั้งสองอำเภอเป็นพื้นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก
จึงทำให้เส้นทางดังกล่าวมีประชาชนสัญจรไปมาเยอะนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะนางวิพรแววศรีผ่อง
ในอำเภอเขาย้อยก็ได้เรียกตัวแทนผู้รับเหมามาพูดคุย

วางแนวแบรีเออร์นำสัญญาณไฟมาติดตั้งโดยด่วน
ช่วงบ่ายวันนี้นายไพโรธเฉลิมวงศ์นายสถานีรถไฟเพชรบุรี
จะเข้าเยี่ยมอาการคนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายแล้วด้วยค่ะ
นะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่จะเห็นในช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นเห็นไหมคือมันเป็นทางใหม่
ทางขนานกับทางรถไฟแล้วก็มากลับตรงนี้

คือรถเขาก็หยุดแล้วนะหยุดเพื่อจะรอนะฮะ
เหมือนลักษณะจะดูว่ารถไฟมายังไงนะฮะ

เดี๋ยวตำรวจก็จะต้องดูภาพวงจรปิดทั้งหมด
ของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ